ที่ประเทศจีนนะคะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ
ซึ่งมีชื่อว่าปรากฏการณ์คลื่นทะเลหนุน
เกิดขึ้นที่บริเวณริมแม่น้ำเฉียนถังในมณฑลเจ้อเจียงค่ะ
ปีนี้เองนะคะมีนักท่องเที่ยวไปรอชมเป็นจำนวนมากค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะขณะที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ
ไปรอชมปรากฏการณ์คลื่นทะเลหนุนที่ริมแม่น้ำเฉียนถังในเมืองไห่หนิง
ซึ่งตั้งอยู่ในมณฑลเจอร์เจียงของจีนนะคะ
ซึ่งก็ต่างพากันวิ่งหนีอย่างจ้าละวันหลังจากที่จู่ค่ะ
มีคลื่นยักษ์ถาโถมข้ามเขื่อนริมแม่น้ำเข้าใส่ฝูงชน
จนบางรายที่หนีไม่ทันก็โดนคลื่นซัดจนล้มลงและบาง
ปรากฏการณ์คลื่นทะเลหนุน ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปรากฏการณ์มังกรเฉียนถัง
ซึ่งเกิดจากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำเฉียนถังเพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหัน
เนื่องจากอิทธิพลของดวงจันทร์ต่อระดับน้ำทะเล
ทำให้เกิดมวลน้ำขนาดใหญ่หนุนเข้ามายังปากแม่น้ำ

ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นเป็นประจำในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมทุกๆปีเลยนะคะ
โดยในแต่ละปีมักจะมีนักท่องเที่ยวค่ะเดินทางมา
แล้วก็บางคนได้รับบาดเจ็บจากการชมปรากฏการณ์นี้เสมอค่ะ